สวัสดีครับท่านธนกิจครับสวัสดีครับท่านครับ

ครับท่านครับกรณีของของคุณสุวรรณอย่างนี้ฮะ
แนวทางจากนี้ไปจะเป็นยังไงต่อได้ครับท่าน
คือในเบื้องต้นที่ ทางทนายโนบิและ เฮียเปี๊ยกนะครับ
พา ญาติของทางผู้ถูกกล่าวหาเนี่ย
มาพบที่กระทรวงยุติธรรมเราก็ให้ทางยุติธรรมจังหวัดนะครับประสานไปยังผบเรือนจำกรณีที่เป็นเรื่องความเครียดก่อนว่าเกรงว่าจะ ทำร้ายตัวเอง
หรือ ฆ่าตัวตายนะครับก็ตอนนี้ก็ทางพบเรือนจำก็ ให้นักจิต

เราก็จะให้ทางกองทุนยุติธรรมเข้าช่วยเหลือในส่วนนี้
เรื่องของการยื่นเรื่องวงเงินประกันตัว
แล้วก็ให้ทนายความเนี่ยเข้าไปช่วยดูเกี่ยวกับเรื่องของ ข้อกฎหมายด้วยอะไรด้วย
เนี่ยนะครับตอนนี้ก็อยู่ในระหว่างขั้นตอนที่ ทำงานประเด็นนี้อยู่ครับ
ครับ ก็เดี๋ยวเราจะช่วยเรื่องของหากองทุนมาช่วยในการยื่นประกันตัว
อย่างน้อยก็ได้ออกมาสู้คดีข้างนอก ก็จะหาหลักฐานได้ชัดเจนหน่อยอย่างนี้ใช่ไหมครับ
คือการที่จะได้รับการประกันตัวหรือไม่เนี่ยก็อยู่ที่ดุลยพินิจของศาลแหละนะครับ
เราก็ต้องพยายามที่จะต้อง สนับสนุนในเรื่องข้อมูลที่จะต้องยื่นต่อสาร
เพื่อให้ศาลมีความเห็นว่าทางผู้ต้องหานั้นเนี่ย ไม่ไม่น่าจะเป็นผู้ที่ก่อเหตุ
อืม ครับ ในตรงนี้ครับเป็นเรื่องที่จะต้องเอ่อช่วยช่วยกันดูเรื่องนี้ครับ
ต้องมีการไปสอบสวนใหม่ไล่สืบสวนสอบสวนใหม่ย้อนไปตั้งแต่เหตุการณ์เมื่อเมื่อปีหกสี่ไหมฮะเจ็ดมีนาคม
ก็อาจจะเป็นอันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่ต้องดูครับว่า เป็นประเด็นดังกล่าวเนี่ยมันมันมันมันไปอย่างไรอย่างน้อยที่สุดเนี่ย
เราก็คงจะต้องยื่นประกันตัวแล้วอาจจะต้องเอาข้อมูลตรงนี้คุยกับทางท่านอายการด้วยนะครับ
จะได้ช่วยสนับสนุนในเรื่องของข้อมูลว่าในขณะเกิดเหตุนั้นเนี่ยไม่ได้อยู่ในพื้นที่นะครับ
แล้วก็เรื่องเรื่องของยานพาหนะเนี่ยเป็นของใครอย่างไรนั้นเนี่ย จะต้องเอ่อชี้แจงให้ให้ ถูกต้องนะครับครับ อืม
ตรงนี้ก็เป็นเรื่องเป็นเรื่องพยานหลักฐานที่สำคัญวันเวลานะครับในเรื่องของ พยานอื่นเนี่ยนะครับ
ก็คิดว่าทางทนายความเนี่ยได้ได้ได้กล่าวถึงในรายการไปพอสมควรแล้วนะครับก็เดี๋ยวคงจะได้ประสานงานกันเรื่องนี้ต่อไปครับ
ท่านธนกิจครับสมมุตินะฮะสมมุติว่าสุดท้ายปลายทางเขาเป็นแพ้จริงเนี่ย
ไอ้ช่วงระหว่างนี้ที่เขาถูกคุมตัวในในเรือนจำก็ตามหรือว่าในห้องคุมตัวผู้ต้องหาของโรงพักก็ตาม
อันนี้ก็เข้าข่ายในการที่จะเรียกร้องค่าชดเชยอะไรยังไงได้ใช่ไหม
อ๋อแน่นอนครับอันนี้เรียกร้องค่า ชดเชยในส่วนที่ เป็นเป็นเป็นผู้ต้องขังในคดีแพะอย่างเงี้ยครับก็ อันนี้เรียกร้องได้ไม่ไม่ไม่น่าจะติด นะครับครับ ครับ อืม อ่า เดี๋ยวรอดูกันต่อไปครับขอบพระคุณนะครับท่านครับสำหรับข้อมูลครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับครับ
ท่านเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับ
ชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของ

แล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ